ประชาชนจะได้รับแลกเหรียญกระสาปและธนบัตรรุ่นใหม่
เป็นธนบัตรหมุนเวียนใหม่นะคะ
โดยกรมธนรักษ์จะเปิดให้แลกเหรียญได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งของวันนี้เป็นต้นไปค่ะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมธนารักษ์เปิดเผยค่ะบอก
กรมธนารักษ์พร้อมเปิดจ่ายแลกเหรียญกระสาปหมุนเวียน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลในวันนี้นะคะเป็นวันแรก
โดยจำกัดการจ่ายแลก๑คนต่อ๑ชุด
เพื่อให้ประชาชนได้รับอย่างทั่วถึง
ชุดที่ประกอบด้วยเหรียญสิบบาทจำนวนสี่สิบเหรียญรวมสี่ร้อยบาท
เหรียญห้าบาทจำนวนสี่สิบเหรียญมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญสองบาทจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญค่ะมูลค่าสองร้อยบาท
เหรียญ๑บาทจำนวน๑๐๐เหรียญมูลค่า๑๐๐บาท
เหรียญห้าสิบสตางค์จำนวนสองร้อยเหรียญมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบเหรียญมูลค่าห้าบาท
รวม๑ชุดมูลค่า๑๕๐๐บาทค่ะ
โดยประชาชนในกรุงเทพนะครับสามารถแลกเหรียญกระสาปได้ที่หน่วยรับ
แล้วก็จ่ายแลกเหรียญกระสาปกรมธนาบรักษ์ซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระรามหก
สำนักบริหารเงินตราถนนจักรพงศ์หรือว่าที่สำนักเงินตรา
ถนนผนโยธินอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยทั้งรวมทั้งศูนย์บริการจัดการเหรียญกระสาปกรมธนารักษ์หกแห่ง
ที่จังหวัดขอนแก่นอุบลราชธานีเชียงใหม่นครสวรรค์สงขลา
แล้วก็ที่สุราธานีตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งนี้เลย
เพิ่งจะเปิดให้แลกเหรียญกันนะครับได้ ห้า นาทีแล้วนะครับ
ไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า เมษายน จะเปิดให้ประชาชนได้แลกจ่ายเป็นปกติด้วยนะครับ
ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็นำธนบัตรหมุนเวียนแบบ สิบเจ็ด
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ทยอยนำธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาทออกใช้ในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท จะนำออกใช้ในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ครับ
และจากเรื่องนี้นะคะนายบุญชัยเบญจรงคกุลนักธุรกิจและนักสะสมธนบัตรที่สะสมมากว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
แนะนำแบบนี้แนะนำให้นักสะสมธนบัตรหน้าใหม่ เริ่มสะสมธนบัตรหมุนเวียนรัชกาลที่สิบ
ที่นำออกมาหมุนเวียนใช้ในวันนี้ ซึ่งจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ในอนาคตหลายเท่า
เพราะนักสะสมจะดูที่คู่ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สัวบุญชัยบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าการจะได้ธนบัตรสะสมดี
มาสักใบไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะบรรดานักสะสมธนบัตรต้องอาศัยทั้งความพยายามในการสอหาข้อมูล
ไปตามย่านขายของเก่าต่างต้องใช้ความอดทนในการรอคอย
และศึกษาหาความรู้จากนักสะสมรุ่นเก่า
เพื่อให้ได้ราคาที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ
มูลค่าที่ขึ้นนะฮะของของธนบัตรเนี่ย

แบบชิวๆของเขาไปเรื่อยๆนะครับต่อปี
ยิ่งลายเซ็นที่มีน้อย
อันนั้นขึ้นอาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ

คือตอนนี้ถ้าผมคิดว่านักสะสมหน้าใหม่เนี่ย
เริ่มสะสมที่ธนบัตรรัชกาลที่เก้า
โอกาสที่จะได้ครบทุกอย่างนะครับ

บอกว่าการเก็บรักษาธนบัตรให้ดี
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ
ได้มาอย่างไรควรเก็บไว้ในสภาพ

หรือน้ำยาไปลบรอยหมึก
หรือการนำธนบัตรยับไปแช่น้ำ

อาจจะทำให้สูญเสียมูลค่าธนบัตร